สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่

Common Hippopotamus กับ Pygmy Hippopotamus ครับ
จะมีผลไม้ที่จัดเตรียมไว้อยู่แล้วเนี่ย

สำหรับน้องหมูตุ๋นนะครับถึงจะชอบอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงนะครับ
เขาจะมารวมกลุ่มเฉพาะช่วงฤดูผสมขุดโพรงเข้าไปอาศัยอยู่ในโพรงด้วย
นะครับที่ที่เขาสำรวจพบนะครับในธรรมชาติ อืมเพราะว่าด้วยด้วยฮิปโปแคระเนี่ยเขาจะมีขนาดตัวที่ที่กว่าเนาะ ที่เล็กนะ

รอบเวลาของการให้อาหารนะครับ เราเริ่มกันที่

ครับ อาหารแรดก็มีเพียง ยี่สิบ ชุด
เหมือนกันนะครับ คือจะถูก ต้องนะคะพี่นิกนะคะไม่ใช่แค่เพราะคนนะ ไม่ใช่เพราะต้องจะเป็นดารานะ ถึงจะมีแฟนคลับนะคะแม้แต่สัตว์ตัวเล็กๆนะคะ
ที่ผ่าน ออกสื่อเนี่ย ก็มีแฟนคลับนะคะพี่นิกมีแฟนปัจจุบันนี้นะครับ
เพจของเรา เพจของเราด้วยนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่ต้องการ
มาชมความน่ารักของหมูตุ๋นตัวเป็น
แม่กินเก่งกว่าลูกอีกจริง แล้วนะคะ แล้วก็จริงๆเราเรามีให้ นำรถยนต์เข้าแต่ว่ามันจะเป็นอีกหนึ่ง
โซนพี่นิกก็คือโซนด้านบนขบเสือป่านะคะ และก็เรายังมีกิจกรรมใหม่ที่
โอกาสหน้าเนี่ย สามารถมาเที่ยวชมแล้วก็มาตามเวลาที่เราแจ้ง

วันนี้พี่เหมียวขอบ่ คุณไม่รู้กี่กี่คำแล้วพี่นิกขอบคุณขอบใช

แล้วก็เห็นตัวนี้ก็เลยชอบ น่าจะอเมริกามั้งคะ
แล้วเรารู้ไหมว่ามีน้องขาหมูด้วย ใช่
ครับ แต่ชอบหมูตุ๋นมากกว่า